คดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชนคดีของน้องหลิว
นะที่เจอศพอยู่ในไร่อ้อยเมื่อแปดปีที่แล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ไทยรัฐลงไว้บอกว่า
ฝากขังค้านประกันผอตุ๊คดีน้องหลิวส่งตัวนอนเรือนจำ
ไปดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพขณะที่พนักงานสอบสวน
สพวัฒนานครนะครับจังหวัดสะแก้ว นำตัวนายจุมพลสุภาพงศ์
หรือว่าพอตุ๊อายุห้าสิบหกปีครับเขาเป็นผู้ต้องหาในคดี
ฆาตกรรมนางสาวมะยุรียอดพะเนาหรือว่าหลิวอายุสิบเก้าปีครับ
ออกจากห้องควบคุมผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสระแก้ว
โดยผอ.ตุ๊ไม่พูดจาหรือว่าตอบคำถามใดๆจากนั้นถูกนำตัวขึ้นรถออกไปทันทีครับ
ก่อนหน้านั้นนะครับคุณผู้ชมครับช่วงที่อยู่ในห้องขังเนี่ยผอ.ตุ๊ครับคือ
ก็อายุเยอะแล้วล่ะนะฮะห้าสิบหกมีโรคประจำตัว
พอมีโรคประจำตัวปั๊บเครียดหรืออย่างไรไม่ทราบได้
วูบฮะวูบจนต้องเอายาดมไปให้จนอาการเริ่มค่อยยังชั่วค่อยดีขึ้นให้นอนพัก
จนพอตู้เนี่ยนอนนะฮะหลับไปแล้วก็ลุกขึ้นมาล้างหน้าล้างตา
ช่วงแปดโมงเช้าของเมื่อวานนี้ครับ
ตำรวจแจ้งสามข้อหาครับก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นหรือย้ายหรือทำลายศพ
และพกพาปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีอุกชะกัน
มีอัตราโทษสูงและที่สำคัญอยู่ในความสนใจของประชาชน
ต่อมาสารพิจารณาแล้วนะครับไม่อนุญาตให้ประกันตัวฮะ
พอตู้ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำจังหวัดสะแก้วโดยทนายความและครอบครัวบอกว่า
เดี๋ยวจะพยายามต่อจะยื่นขอประกันตัวอีกครั้งวันพรุ่งนี้ครับวันจันทร์ฮะ
ขณะที่นายสมศักดิ์ยอดพระนาวอายุหกสิบปีและนางสุรีวันยอดพระนาวอายุห้าสิบห้าปี
พ่อกับแม่ของน้องหลิวบอกกับทีมข่าวบอกว่า
แม้ว่าผอ.ตุ๊จะให้การปฏิเสธ แต่เธอรู้สึกดีใจนะฮะที่ตำรวจเนี่ยตามจับได้
หลังจากนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ อันนั้นหนึ่งล่ะ
แต่อีกอันหนึ่งที่เธอเชื่อที่คุณแม่เชื่อ คือเรื่องของกฎแห่งกรรมครับ
คุณแม่บอกว่าใครทำอะไรก็ได้รับผลกรรมนั้นฮะ
เพราะว่าแม่ปล่อยให้ จะประกันตัวไม่ประกันตัวก็ คือแล้วแต่ แล้วแต่เจ้าหน้าที่เขา ค่ะ คือเรา เพราะอะไรที่เราเราถึงปล่อยให้เป็นหน้าที่เขาแม่
ก็มอบหมายให้เขาแล้วไงแม่ก็ต้อง แค่นั้นแม่ไม่ขอสัมภาษณ์วันนี้

ใช่แล้วแต่เวรแต่กรรมเขาเขาใครก่อคนนั้นเขารับกรรมไป

ครอบครัวของน้องหลิวเนี่ยยังมีความหวังฮะ
คือก่อนหน้านี้ที่เราเสนอข่าวไปนะน้องก๊อฟน้องอุ๋ย
ที่บอกว่าครอบครัวได้กระดูกส่วนหนึ่งไปแล้ว
คือมันเป็นกระดูกที่ตำรวจเขาเก็บรักษาเอาไว้
ตอนที่ไปเจอไปเจอศพในไร่อ้อยนะ
แต่คือคือครอบครัวยังบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย
กระดูกที่เหลือเนี่ยถ้ามันยังอยู่หรือค้นพบหรือหาเจอ
หรืออะไรอย่างนี้คุณนึกถึงครอบครัวสิ
ลูกตายไปทั้งคนอย่างน้อยก็อยากจะได้
กระดูกให้ได้มากที่สุดนะฮะ
มาทำพิธีนะฮะบำเพ็ญกุศล
ประกอบพิธีทางศาสนาอะไรแบบนี้นะครับ
ก็ทางครอบครัวก็บอกว่าถ้าได้ก็จะดีนะนะฮะ
ก็ขอบคุณไปทางมูลนิธิกระจกเงาด้วย
แล้วก็ทุกหน่วยงานด้วยที่ แปด ปีที่รอคอย
ที่ได้รู้ว่าลูกสาวเป็นอย่างไรนะฮะ
นี่คือหัวอกของครอบครัวของเขาของพ่อของแม่ของน้องหลิวฮะ